ท่านได้ให้การประชุมพิจารณางบประมาณนั้นเป็นวันที่
กระทบกับวันที่ทางพรรคพลังประชารัฐตั้งใจไว้ว่าจะจัดประชุมพรรค
ตามข้อบังคับข้อที่ สิบห้า เพื่อที่จะเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น ก็จึง ในส่วนผมนะฮะ
ก็ได้มีการปรึกษาหารือกรรมการบริหาร ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ก็คิดว่าเราก็คงจะต้องเลื่อนฮะเลื่อนแน่เพราะว่า เมื่อกระทบอย่างนี้ก็จะเลื่อน
แต่ว่าเลื่อนก็คิดว่าอาจจะน่าจะเลื่อนเร็วขึ้นนะครับ
ซึ่งคิดไว้เบื้องต้นจะเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า นะฮะซึ่งมีการนัดประชุมไว้ที่ทำการพรรค
ที่อาคารบานศรี ชั้นห้านะฮะเวลา สิบนาฬิกานั้น ผมก็ พร้อมกับกรรมการบริหารพรรคอีกหลายท่าน
ก็ร่วมกันพิจารณาแล้วว่าน่าจะกำหนดให้วันประชุมพรรคเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นวันเสาร์นะฮะ
ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เวลาบ่ายโมง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ส่วนสถานที่เดี๋ยวปรึกษากันในนั้น
วันและเวลาก็ต้องเช่นเดียวกันนะก็จะเสนอในที่ประชุมเพื่อพิจารณา
แล้วก็ก็เชื่อว่าทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยฮะเราก็สามารถที่จะจัดทัน
แล้วก็เมื่อการประชุมพรรคเรียบร้อยพรบงบประมาณรายจ่ายเข้ามาก็จะทำได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
จะต้องใหญ่ขนาดไหนครับ เพราะว่าสมาชิกกรรมการบริหารสสมีสิบ ก็เป็นคณะกรรมการ
ต้องกำหนดฮะ กำหนดจำนวนเนื่องจากมีมาตรการเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันเรื่องโควิดนะฮะ
ซึ่งจะต้องใช้พื้นที่ สี่ ตารางเมตรต่อ ผู้ประชุมหนึ่งท่าน
แล้ว แล้วก็ มติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารก็จะกำหนดว่าผู้ที่จะเข้าร่วม
ข้อบังคับนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นกรรมการบริหารพรรค

สมาชิกที่เป็นตัวแทนพรรค ประจำจังหวัด
ตัวแทนสาขาพรรคอันนั้นกฎหมายกำหนดไว้นะฮะ
แล้วส่วนที่เหลือก็เป็นสมาชิกพรรคที่ พรรคเห็น
คณะกรรมการบริหารพรรคเห็นสมควร ที่จะให้เข้ามาร่วม
เพื่อที่จะประชุมให้เป็นองค์ประชุมครบตามที่กฎหมาย

ตั้งข้อสังเกตอะค่ะว่าการที่ขยับเข้ามาเร็วขึ้นเนี่ยมันอาจจะเหมือนเราพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ให้ให้เสร็จเสร็จภาย

ก็อย่างที่เรียนไว้ว่าวันที่สาม
เป็นวันที่เราคาดไว้แล้ว
แล้วมั่นใจตอนนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะจัดวันที่สาม
แต่ในเมื่อมีเหตุการประชุมขึ้น ก็จึงถึงค่อยขยับนะฮะ
ดังนั้นก็การขยับไปมันก็ไม่ใช่เหตุที่จะต้องไปขยับ
ก็ดูว่าถ้าขยับเข้ามาได้ไหม
ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะฮะ
เพราะว่าการจัดการประชุมใหญ่นั้นก็
ก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะฮะ

อยากออกไปได้เหมือนกันไหมคะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในกรอบ สี่สิบห้า วันตามที่กำหนดของกกตระบุเอาไว้อะค่ะ

ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ควรจะทำ

มีข้อยุ่งยากหรือมีอุปสรรค

ฝืนไปทำแต่กรณีนี้
ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น

ทุกอย่างจะได้เดินหน้าต่อไปนะครับ
โดยเฉพาะการที่เราจะต้องไปพิจารณา
พระราชบัญญัติงบประมาณต่อไปด้วยนะฮะ

สภาที่สำคัญสำคัญที่ต้องทำอยู่แล้ว เร็วเพื่อจะ

คณะกรรมการชุดเก่านั้นท่านก็

ตอนนี้มีสถานะเป็นรักษาการ

เลยนานอยู่แล้วล่ะฮะ งั้นแสดงว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่มีความพร้อม รอแล้วใช่ไหมครับ
ก็ต้องอยู่ที่ท่านนะฮะ
ท่านหมายถึงท่านที่พูดเมื่อกี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ของพรรคพลังประชารัฐ คือต้องส่วนที่พบกันทั้งหมดฮะ เขาก็ถือว่ารักและเคารพท่าน
ถ้าท่านยอมลงมานะฮะเสียสละ ท่านท่านต้องลงมาเพราะท่านอยู่สูง
กว่าการเป็นตำแหน่งหัวหน้าพรรค
สละเพื่อที่จะ ให้เป็นหัวหน้าพรรค

เอกภาพเกิดความมั่นคงนะฮะแล้วก็จะทำให้พรรคสามารถที่จะ
เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับพรรคอย่างยิ่ง
นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่ ท่านตัดสินใจนะฮะ คือที่
ประชุมเร็วขึ้น เสียงในพรรคนี่เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ยังพลเอกประวิตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แสดงว่า
ถ้าท่านลงก็ไม่มีใคร ก็มีท่านเดียวนะฮะเพราะว่า
เป็นเอกภาพที่สุดของพรรคพลังประชารัฐเหนือกว่าทุกพรรค
ที่ที่การประชุมเร็วขึ้นเนี่ยฮะแสดงว่าท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
กรรมการบริหารพรรครักษาการเนี่ยพร้อมที่จะจัดประชุม

ให้ ผ่านการประชุมวันที่สิบเก้าไปนะฮะ
แล้วก็การพูดคุยกันแล้วก็คงจะปรากฏ
บางทีก็เป็นข่าวมามั่งนะฮะบางทีก็เดี๋ยวก็ทราบครับ
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่ มีอะไรที่แตกต่างอะไรไปนะฮะ

ที่ไม่แตกต่างอะไรไปหมายถึงว่าก็เป็นไปตามกระแสข่าวที่มีใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ว่าก็
ก็รอให้ชัดเจนขึ้น ผมว่าหลังวันที่ สิบเก้า ก็คงชัดเจนแล้วนะครับ

ผมมั่นใจครับว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านที่ เรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็นำมาซึ่งความเข้มแข็งของพรรคพลังประชารัฐ
แต่แน่นอนในการประชุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนั้น
จะกำหนดวาระการประชุมในวันพรุ่งนี้นะฮะ

มีอยู่วาระที่จะต้องเพิ่มเติมขึ้นก็คือ
วาระที่เกี่ยวกับการแก้ไขข้อบังคับนะฮะ
เพราะมีข้อบังคับที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นหลายประเด็น
แต่ว่าประเด็นต่างๆนั้นก็จะชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะครับ